พยาบาลนี่ใช่บุคลากรทางการแพทย์หรือเปล่านะ

ที่เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่ตั้งด่านตรวจเคอร์ฟิลล์เนี่ย
ถามคำถามนี้กับพยาบาลเนี่ยที่กรอบสีแดงอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
พยาบาลคนนี้เธอโพสต์ระบายความรู้สึกเป็นความอัดอั้นตันใจ

จากเธอแล้วก็ยังมีเพื่อนพยาบาลด้วยกัน

คือเธอบอกว่าทำงานมาสิบหกชั่วโมงแล้วเหลือเวลานอนแค่ไม่กี่ชั่วโมง
แต่ต้องมาเจอการตรวจสอบที่มันเข้มข้นมากเหลือเกิน
คือเธอบอกว่าเหนื่อยซ้ายตัวแทบขาดนะ

มาทำงานในการดูแลผู้ป่วยต่อนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งเธอบอกว่าขอระบายหน่อยเถอะ
เหตุการณ์ต่างนี้ตัวเธอไม่ได้เป็นคนเจอเองนะคะ
แต่ที่มันหงุดหงิดใจเพราะว่าพี่น้อง
เพื่อนพยาบาลต้องมาเจอแบบนี้
ซึ่งโพสต์นี้ค่ะคนแชร์กันเยอะมากคุณผู้ชม
เขาก็เล่าเหตุการณ์เป็นพยาบาลของโรงพยาบาลรัฐ
ที่จังหวัดนนทบุรีเจอกับด่านเคอร์ฟิลล์ ครับ
คือเธอเล่าว่าเวลาเที่ยงคืนกว่าลงจากเวรสิบหกชั่วโมง
แปลว่าเขาทำงานเนี่ยควบสองกะเลยนะแปดกับแปด
แล้วก็มาเจอด่านสั่งให้หยุดรถแล้วก็ถาม
คือเจ้าหน้าที่เดินมา สี่ถึงห้า คน
บอกว่าคุณตำรวจเดินมาหา สี่ถึงห้า คน
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าพวกเรายื่นบัตรเจ้าหน้าที่ให้

ใช่ซักประวัติยิ่งกว่า
แล้วก็ถามว่าไปไหนครับ
ซึ่งเธอก็บอกว่ากลับบ้านค่ะเพิ่งลงเวร

เจ้าหน้าที่ถามว่าโรงพยาบาลอะไรครับ

เออทำงานถึงกี่โมงหน่วยงานไหนครับ
เธอก็บอกนะเป็นพยาบาลค่ะโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าค่ะ
หน่วยงานห้องคลอดค่ะคือตอบทุกอย่างค่ะ
แล้วทุกอย่างที่เธอตอบเนี่ยมีอยู่ในบัตร

สุดท้ายก็ต้องตอบคำถาม๑๐๘

อันนี้ไม่แย่เท่าไหร่เข้าใจว่าต้องสอบถาม
แต่วันต่อมาค่ะตีหนึ่งกว่า
พยาบาลอีกคนนึงนะกลับบ้านหลังจากลงเวรบ่าย
เจ้าหน้าที่ถามอีกบอกว่าไปไหน

ใช่แล้วเขาก็ถามว่ามีบันทึกข้อความยืนยันไหม
ทีนี้ค่ะสรุปว่าณตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชม
พยาบาลต้องโทรมาให้พี่ที่หน่วยงานพิมพ์บันทึกข้อความให้
กว่าจะเสร็จนะคือชั่วโมงหนึ่งเสร็จตีสอง
หลังจากนั้นมันก็ยังมีเหตุการณ์แบบนี้
เรื่องยังไม่จบในวันต่อไปนะฮะ
คือตอนนี้เจ้าหน้าที่พยาบาลของโรงพยาบาลแห่งนี้

เพราะว่าทางโรงพยาบาลจัดทำเอกสารยืนยันให้ทุกคนแล้ว
ก็มีพยาบาลไปผ่านด่านนี้อีกหนึ่งวันอีกหนึ่งคืน
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ขอดูทั้งบัตรว่าเป็นพยาบาลจริงหรือเปล่า
แล้วก็ขอดูเอกสารยืนยันจากโรงพยาบาลแต่ไม่จบ
ตรงที่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าอ้าวยืนต่อคิว
เดี๋ยวต้องรอไปลงสำเนาลงอะไรอีกก็ไม่รู้
สแกนบัตรประชาชนเอาง่ายคุณผู้ชม
บอกว่าเลิกงานมาสิบหกชั่วโมงต้องมาเจออะไรแบบนี้
เอกสารก็มีให้แล้วยังต้องมานั่งรออีก

บ่นว่ามันหลายขั้นตอนจริงเลย
นอนมีแค่สี่ถึงห้าชั่วโมงเท่านั้นเอง

พยาบาลนี่เป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือเปล่านะ